อัปเดตเรื่องของสถานการณ์การเมืองกันสักนิดหนึ่ง

ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีการจัดประชุมล่ะค่ะกับพักร่วมรัฐบาลนะคะ
ก็จะมีพระเก้าไกลเป็นแก่นำเรียกว่าในการประชุม
ครั้งนี้ประธานในการประชุมก็คือเป็นคุณพิธาเหมือนเดิม
แต่ไปประชุมกันที่พักเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ
ก็ไปนั่งคุยกันนะคะว่าแปดพักเนี่ยเขาเห็นตรงกันเลย
เรื่องของการขยับไทม์ไลน์ถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลเร็วขึ้น สองถึงสาม อาทิตย์เนี่ยก็ดีเลย

หมาย ถึงว่ามีรัฐบาลชุดใหม่ให้มันเร็วขึ้น ใช่
ค่ะก็คือกรกตรับรองก็คือทำงานแล้วก็รับรองได้เร็วขึ้นเนี่ย
ก็จะมีการจัดตั้งทุกอย่างได้เร็วขึ้น
เพราะว่ามันก็จะทำให้เรื่องของงบประมาณต่างรีบจัดสรรกันไปอะไรที่มีปัญหา
พร้อมกับมีการตั้งคณะทำงานเพิ่มขึ้นมาอีกสองนะคะ
คือก่อนหน้านี้จะมีทั้งหมดสิบสองคณะทำงาน
ขอเพิ่มขึ้นมาอีกสักสองอันก็คือจะมีเรื่องของการปฏิรูปประมง
กับอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการจัดสรรเรื่องของงบประมาณ

คือวันนี้คุณพิธานก็มีการแถลงข่าวถึงความคืบหน้านะคะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการประเมินสถานการณ์การเมืองหารือระยะไทม์ไลน์การจัดตั้งรัฐบาล
ที่ผ่านมาเขาบอกยืนยันว่าแปดพักเห็นตรงกัน
เรื่องที่กรกตรับรองสอสอให้เร็วที่สุด
หากเป็นไปตามที่ประธานกรกตเคยพูดเอาไว้เนี่ย
การจัดตั้งรัฐบาลจะเลื่อนเวลาเร็วมากขึ้น สองถึงสาม อาทิตย์
ที่ประมาณกลางเดือนกรกฎา นะประมาณนั้น

คณะกรรมการตั้งอย่างที่บอกไปสองคณะทำงานเพิ่มขึ้น
แล้วก็อีกชุดคือคณะทำงานดูแลการเปลี่ยนผ่านงบประมาณ
เมื่อตั้งรัฐบาลแล้วก็จะมีการดำเนินการทันทีเลย
เพื่อที่จะเอางบประมาณไปแก้ไขเรื่องของปัญหาต่าง
ส่วนคำถามปรากฏภาพค้อนเขียวค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นกันเลยนะว่าภาพนี้มันจะถึงขนาดยุบพักเลยเหรอ
ซึ่งสัญลักษณ์นั้น เขาบอกว่าตนไม่ทราบและไม่มีการโทรมาแสดงความยินดีจากพลเอกประยุทธ์
คือนักข่าวถามคือหลังจากที่แบบทุกอย่างแถลงข่าวกันเสร็จปุ๊บ

บอกว่าแต่ละประเทศหลายประเทศก็มีใช้กัน

อันดับแรกรู้สึกตัวเองดูไลฟ์อยู่เนี่ย

ซึ่งเมื่อวานจริงก็มีการพูดเรื่องนี้กันไปแล้ว

เรื่องครอบครัวผมเป็นผู้จัดการมรดก

เมื่อสารสั่งถึงจนถึงโอนหุ้น
ยืนยันเป็นผู้จัดการมรดกอย่างเดียวนะคะ

คือจริงมันมีกระแสออกมาว่าเอ๊ะมัน

จะฟื้นขึ้นมาเพราะผู้บริหารธุรกิจ

เขาบอกว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ผมต้องลดความเสี่ยงของผมเอง

แล้วก็ถามเรื่องของความเชื่อมั่นที่ยังต้องมีการพูดคุยกับทุนเก่าเศรษฐกิจ
คุณพิทาก็เลยบอกว่าเศรษฐกิจต้องโตกระจาย
ไม่ใช่หัวโตเฉพาะในกรุงเทพอย่างเดียว
เศรษฐกิจมันจะต้องมีการกระจายออกไปด้วย

ก็คือการอนุมานไปเปรียบเทียบกับประเทศยูเคนเนี่ย

พักร่วมตั้งรัฐบาลพร้อมที่จะเดินหน้า
สร้างความเชื่อมั่นเพื่อเศรษฐกิจเดินไปให้ได้

แต่เป็นการโอนกลับไป

เท่ากับหุ้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในมือพิธามาเลย

ถูกต้องไหมคะ อยู่ในกองกลางแต่ยังไม่ได้โอนให้ใคร ครับ
ก็เท่ากับตอนนี้หุ้นก็ไม่ได้อยู่ตรงตัวคุณพิธาแล้วก็เท่ากับโอน
ไปให้กับคนที่ได้รับไปแล้วก็คือโอนสมบัติ
แต่ก็ต้องไปดูอีกนะฮะว่า สิ่งต่างเป็นยังไงดีเทลเป็นยังไง
แล้วก็มีไปถามเรื่องบอกว่ามีกระแสข่าวออกมาว่า
อาจจะมีการให้ใบแดงว่าที่สอสอประมาณยี่สิบคนที่เมื่อวานเราคุยกันไปเรื่องนี้อะ
เขาบอกว่าสมการในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะเปลี่ยนคั่วหรือเปล่า
ก็คืออาจจะเป็นโอเคเป็นพักเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
คุณพิทาก็เลยตอบตรงนี้ออกมาบอกว่า
ตรงนี้ถ้าประกาศรับรองสอสอสี่เจ็ดห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนก็สามารถที่จะเปิดประชุมสภาได้
ไม่น่าจะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นแม้จะเป็นจริงก็ไม่ได้กระทบกับการจัดตั้งรัฐบาล
ส่วนจะยี่สิบจริงหรือเปล่านะจากการสอบถามกันภายในก็ไม่ได้มีเรื่องร้องมาทางฝั่งนี้
กลับกันถ้ามีการรับรองสอสอไม่ได้จริงแล้วจะมีการเลือกตั้งใหม่
เราก็พร้อมเลือกตั้งใหม่และน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราได้สอสอมาก ขึ้นด้วย ซ้ำไป มากขึ้น

คือทางคุณพิทาก็พร้อมที่จะเลือกตั้งใหม่เลยเพราะมีกระแสข่าวเหมือนกันว่าเอ้า
ถ้าสมมุติคุณสมบัติของคุณพิธาเกิดไม่ครบ ก็จะเป็นการเลือกตั้งใหม่ของเขตที่ก้าว ไกลชนะหมดเลย ครับ
เพราะหัวหน้าพักเวลาที่ผู้สมัครจะจะสมัครเป็นลงสอสอหัวหน้าพักต้องเซ็น
สมมุติหัวหน้าพักโดนเด็ดหัวไปเนี่ยถูกต้องไหมฮะก็ต้องเลือกตั้งใหม่คุณพิธาอ๋อพร้อม
พร้อมที่จะเลือกตั้งใหม่เพราะว่าโอ้โหคราวนี้จะเห็นเลย ว่าเป็นยังไง
นั่นแหละค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา